มาเอาใจคอที่ชื่นชอบในการเสพผลงานศิลปะกันบ้าง
สำหรับการจัดแสดงนิทัศกาลจิตรกรรมของอาจารย์แนบโสธิพันธ์
ภายใต้ชื่อ หกสิบเก้า ภาพเขียนกว่าครึ่งศตวรรษค่ะ
นับว่าเป็นโอกาสพิเศษของผู้ที่หลงไหลและเสพงานด้านศิลปะ
สำหรับงานนิทัศกาลจัดแสดงภาพผลงานของอาจารย์แนบโสธิพันธ์
ภายใต้ชื่อ หกสิบเก้า ภาพเขียนกว่าครึ่งศตวรรษ
โดยมีทั้งภาพวาดจากสีน้ำมันและภาพวาดลายเส้นค่ะ
ซึ่งแต่ละผลงานไม่เคยจัดแสดงที่ไหนมาก่อนเลยนะคะ
ยังมีในส่วนของภาพเก่าสะสมที่หาดูได้ยากและภาพร่วมสมัยค่ะ
โดยทั้งหมดเป็นการบอกเล่าประสบการณ์การท่องเที่ยว
ตลอดช่วงอายุ เจ็ดสิบเจ็ด ปีของจิตรกรชั้นแนวหน้าของเมืองไทยค่ะ
และความพิเศษของการจัดงานในครั้งนี้นะคะยังเป็นการคืนกำไรสู่สังคม
ช่วยจัดหารายได้สมทบทุนเป็นค่ารักษาพยาบาลช่วยเหลือศิลปินในยามเจ็บป่วย
โดยอาจารย์แน่เผยว่าอยากให้ทุกภาพวาดที่เจ้าตัวปลุกปั้นขึ้นมาตลอดช่วงอายุนั้น
ส่งประโยชน์ไปถึงหลายๆคนและอยากให้คนรุ่นใหม่ได้เห็นได้สัมผัสถึงงานศิลป์ในยุคอดีต
เพื่อที่จะนำไปพัฒนาต่อยอดในอนาคต
ก่อนจะเชิญชวนผู้ที่สนใจเข้าร่วมชมนิทัศกาล หกสิบเก้า ภาพเขียนกว่าครึ่งศตวรรษ
ที่จะจัดตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ ห้า เมษายน สองพันห้า
ที่ห้องจัดแสดงภาพมูลนิธิทานศิลป์รักจิตกรสุขุมวิทสามสิบเก้าค่ะ
ส่วนใหญ่จะเป็นงานจิตกรรมเนี่ยงานเขียนภาพเขียนสีน้ำมัน
ผมได้สร้างผลงานไว้ตั้งแต่ห้าหกสิบปีมา
ภาพส่วนใหญ่ที่เราเห็นนะ ส่วนใหญ่มันเป็น ภาพวิวทิวทัศน์
มันจะมีทั้งต่างประเทศทั้งยุโรปทั้งอิตาลีทั้งออสเตรีย
แล้วก็ในประเทศไทยทิวทัศน์พวกนี้เหมือนผมบันทึกการเดินทาง
ผมไปเที่ยวใช่ไหมเราก็บันทึกไว้แต่นี่แทนที่เราจะบันทึกด้วยกล้อง
ถ่ายรูปอะไรเนี่ยเราบันทึกด้วยการไปเขียนเขียนจริงเขียนสดเลย

ก็อยากให้ ให้ผู้ที่ สนใจงานศิลปะได้ชม
ได้มาชมว่างานเก่าที่ผมเก็บไว้นะครับ
อีกจำนวนหนึ่งคือผลงานที่สร้างขึ้นใหม่
เป็นงานสไตล์ใหม่ผู้ที่สนใจก็อาจจะมาชม
ขอเชิญนะครับใครสนใจก็มาชม